ส่วนเหตุการณ์นี้ที่ขอนแก่นก็เป็นศึกสายเลือดเหมือนกัน
เป็นพี่น้องกันเหมือนกันยิงใส่กัน
คาดว่าเป็นปมเรื่องของมรดกที่ดินที่เป็นไร่เนี่ยค่ะไร่มัน
ปัญหาก็คือเหมือนกับน้องเนี่ยจะยิงใส่พี่ครับพี่ก็สวนกลับไปอืม
แล้วคนที่เศร้าที่สุดคือแม่ แม่ก็ต้องมานั่งร้องไห้ ครับ
ลูกสองคนคนหนึ่งถูกยิงเสียชีวิตคนหนึ่งก็ต้องถูกดำเนินคดี
แล้วดูแม่นะคะไปนั่งร้องไห้ที่สอนอนะคะที่โรงพัก
แล้วก้มกราบแบบนี้คือกราบตำรวจว่าปล่อยลูกชายแม่ได้ไหม
คือพี่ชายที่เป็นคนยิงน้องอะปล่อยออกมาได้ไหม โอ้โห
นี่คือแม่ค่ะคนที่เสียใจที่สุดคือแม่ค่ะ
วันนี้ไปไหนวะ

นี่คือแม่ของผู้ก่อเหตุครับและคือแม่ของผู้เสียชีวิตอืม
ร้องไห้ถึงขั้นกราบเท้าตำรวจที่ทำคดีค่ะคุณภาคภูมิคุณผู้ชม
ก็บอกว่าเดี๋ยวเนี่ยฉันรับประกันว่ามันจะไม่หนีไปไหน อืม
แต่ตามขั้นตอนก็มันก็ไม่ได้หรอกมันโอ้คดีฆ่าคนตายอะ
คือแม่บอกว่าปล่อยตัวลูกชายคนโตของแม่มาได้ไหม ครับ
ญาติญาติต้องช่วยกันปลอบแม่ค่ะโอ้เนี่ยคือเหตุการณ์นี้นะคะ
เกิดขึ้นหลังจากที่ตำรวจสพมันจาคีรีที่ขอนแก่น
ได้รับแจ้งว่ามีคนถูกยิงตายในไร่มันสัมปะหลังริมถนนสาย
บ้านนางามโคกสูง ตำบลนางามอำเภอมันจาคีรีนะคะ
เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปค่ะไปเจอศพผู้เสียชีวิตคือนายชาญศักดิ
ชำนาญอายุสามสิบห้าปีก็เป็นคนในพื้นที่นี่แหละค่ะ
สภาพศพคือถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบขนาดเข้าที่คิ้วซ้ายหนึ่งนัด
กระสุนทะลุท้ายทอยด้านขวา นอนหงายเสียชีวิตอยู่ในไร่มันสำปะหลัง
ครับ แล้วก็เจอปืนเป็นปืนสั้นไทยประดิษฐ์ตกอยู่ที่หว่างขาของผู้ตายอะค่ะ
มีปลอกกระสุนเก้ามอมอหนึ่งปลอกเจ้าหน้าที่เก็บทั้งปืน
เก็บทั้งปลอกกระสุนแล้วก็ตรวจสอบ ดี เอ็น เอ นี่ก็เป็นหลักฐานในการประกอบสำนวนคดี
จากการสอบถามชาวบ้านและพยานแถวแถวนั้นน่ะนะคะ ทำให้ได้ข้อมูลมาว่า
ไร่มันสัมปะหลังตรงนี้อะค่ะจุดที่พบศพเนี่ยครับ
เป็นของนายยอดชายชำนาญอายุสี่สิบเอ็ดปีพี่ชายแท้ของผู้เสียชีวิต
อืมเป็นที่ดินของพ่อแม่ค่ะ คือแบ่งให้ในยอดชายกับนายชาญศักดิ์
คนละสิบไร่ ครับ แต่นายยอดชายที่เป็นพี่ชายเนี่ยนะคะ
ไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพไร่มันสัมปะหลังก็เลยให้พ่อแม่
ดำเนินการต่อ แต่พ่อแม่ก็ให้น้องชายทำแทน ครับ
ส่วนที่เป็นพื้นที่ของน้องชายที่แบ่งไปอะค่ะน้องชายเอาไปจำนอง
เอาเงินมาใช้แล้วก็ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไม่ดูแลพ่อแม่ อืม
พ่อแม่ก็ต้องไปอาศัยอยู่ตามบ้านญาติบ้างอะไรบ้างกลับมาบ้างเป็นครั้งคราว
เมื่อต้นปีที่ผ่านมาตัวนายยอดชายพี่ชายเนี่ยนะคะ
ก็เลยบอกกับน้องชายที่เป็นคนเสียชีวิตเนี่ยบอกว่าเออเดี๋ยวจะกลับมาอยู่บ้านนะ
แล้วก็น้องก็ไม่ต้องทำไร่แล้วเดี๋ยวพี่กลับมาพี่มาทำเอง
เพราะเป็นส่วนของเขา ใช่เดี๋ยวพี่มาดูแลเองเพราะมันเป็นที่ดินของพี่
ส่วนของตัวเองเนี่ยคือ จำนองไปแล้วก็มา ทำทำไร่มันในส่วนของพี่แทน จำนองไปแล้ว ใช่
พี่ก็เลยมาค่ะก็มาไถไร่ปลูกมันจ้างคนมาใส่ปุ๋ย
ทุกครั้งที่พี่มาทำไร่น้องชายมาขัดขวางตลอด
แล้วก็ไม่สามารถเข้าบ้านไปหาพ่อแม่ได้ วันเกิดเหตุนะคะ
ตัวพี่ชายก็จ้างคนงานมาใส่ปุ๋ยในไร่มันสัมปะหลัง ก็ดูคนงานทำงานอยู่ในไร่อะ
น้องชายเดินเข้าไปยิงก่อนสองนัดค่ะ คนงานในไร่ก็หลบกระสุนกันจ้าละวัน
แต่กระสุนไม่โดนใคร ทีเนี้ยค่ะตัวพี่ชายก็เลยยิงสวน
ยิงใส่น้องชายไปนัดหนึ่งแต่มันเข้าเลยเข้าคิ้วซ้ายเลย
น้องชายเสียชีวิตคาที่เลยค่ะนี่ค่ะคาดว่าเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้
คือน้องมายิงใส่พี่ก่อนแต่กระสุนไม่โดนพี่ยิงสวนกลับไปเข้าหน้าเลย
ครับ น้องก็เลยเสียชีวิตตรงนั้นล่าสุดก็จับตัวพี่ชายได้ที่บ้าน
ก็อยู่แถวแถวริมถนนในหมู่บ้านนางามอะนะคะแล้วก็อาวุธปืนเป็นปืนกล็อก
จุดสองหกหนึ่งกระบอกก็ควบคุมตัวไปที่สพมันจาคีรี
นี่ค่ะก็เป็นที่มาที่แม่ไปถึงที่โรงพักแล้วก็ไปร้องไห้เนี่ยค่ะ
จากการสอบสวนในเบื้องต้นนะคะตัวนายยอดชายก็รับสารภาพ
แล้วก็บอกว่าไม่ได้มีเจตนาจะยิงน้องชายเลยจริงจริงแต่น้องชายลงมือก่อนอะ
น้องชายยิงใส่ก่อนคนงานในไร่ก็อยู่คนงานในไร่ก็หนีกันจ้าละวัน
มีพยานนี่พี่ชายบอกว่าที่ยิงสวนไปเป็นการป้องกันตัวนะคะ
ส่วนสาเหตุคาดว่าก็เป็นเนี่ยปัญหาเรื่องที่ดินไร่มันสัมปะหลังที่พ่อแม่แบ่งให้คนละครึ่งอะ
แต่น้องเอาส่วนของตัวเองไปจำนองไม่มีที่ดินทำกินแล้วทีนี้
เงินที่ได้มาจากการจำนองก็ใช้จ่ายหมดไปแล้วที่ดินในส่วนของพี่ชายคือเหมือนกับว่าน้องชาย
กะว่าพี่คงไม่กลับมาหรอกคงทำงานอยู่กรุงเทพตัวเองก็จะได้อะ
ตรงนี้เป็นของตัวเองไปเลยเพราะตัวเองก็ดูแลแทนพ่อแม่อยู่
แต่พอพี่กลับมาจะมาเอาที่ดินคืนทำไร่เองน้องชายก็เลยโมโห
แต่พี่ชายก็โดนข้อหานักนะคะฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ
ก็นำตัวเข้าห้องควบคุมตัวแล้วก็ฝากขังที่ศาลจังหวัดขอนแก่นในวันถัดไป
ก็ต้องไปสู้คดีกันแหละว่าเป็นการป้องกันตัวจริงหรือเปล่า